ว่าคุณหนุ่มไปไหน ห่างกันสักพักให้

ผลสำรวจการที่ประชาชนเขาเทคะแนนให้ใครที่บอกว่าเป็นคู่รักตัวอย่างเลยเนี่ย ชื่นชมคู่รักคู่นี้แน่นอนเลยค่ะ คุณตูนกับคุณ อืม
เทศกาลแห่งความรักนี้เอามาดูบรรยากาศร้านขายดอกไม้ก่อนนะฮะ สำหรับบรรยากาศวันวาเลนไทน์ที่ปากคลองตลาดผู้คนหลากหลายทั้งชายหญิงก็แห่กันไปซื้อดอกกุหลาบ

มีค่ะแต่ว่าไม่ออกมาเลอะเทอะแล้วเป็นระเบียบ

บางคนเขาบอกว่าเสน่ห์หายไปแต่เราไม่รู้เราไม่เคยไปไง

สนุกสนุก ไม่แต่ตอนนี้ไปก็โอเคนะคะ ตึกมันก็เป็นแบบข้างบนมันจะเป็นคล้ายๆตึกเก่าอะอยู่ริมแม่น้ำ

กองบนฟุตบาทก็คือเข้าไปข้างในตึกข้างล่างทั้งหมด

ยังเหมือนเดิมแต่บรรยากาศเดิมอาจจะหายไป

ก็จะสูงกว่าช่วงปกติประมาณร้อยบาทว้าย

ดอกละ ดอกนึงค่ะตอนนี้ขายดอกกุหลาบแดงอยู่ที่กำละสี่ร้อยห้า
กุหลาบขาวกำละสามร้อยห้าสิบนะฮะสำหรับสาวแสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์
ส่วนการซื้อขายปีนี้ค่อนข้างซบเซาเพราะว่าคนมาซื้อแบบหงอย
น่าจะ มาซื้อ คืนนี้แหละ มาซื้อแบบง่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้คือวันวาเลนไทยไงใครก็จะซื้อไปดองไว้ล่ะ
ยังให้ดอกไม้กันอยู่เหรอให้สิสำคัญทองนี่คือคนรวย
ไม่เดี๋ยวนี้เขามีการผลิตเป็นยังไงรู้ไหมทองพันสองพันก็มีพี่
อ๋อเห รอ คุณอย่าไปคิดว่าการซื้อทองวันนี้คือเป็นเดี๋ยวแม่ค้าจะด่า
คือทองวันนี้เขาตีเป็นแผ่นบางแล้วก็สามารถซื้อขายกันได้ด้วย
ก็คือทองที่เอาไป เวลาเราเลิกกันแล้วก็ขายได้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ ส่วนนายไพ
นายวีระโรจนพจรัตน์นะคะรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
กระทรวงร่วมกับสวนดุสิตจัดโพลขึ้นมา
สำรวจความคิดเห็นเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด
เนื่องในวันแห่งความรักพบว่าส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับวันนี้
เป็นร้อยละหกสิบหกจุดสองศูนย์เนี่ยอยากมอบความรักแล้วก็ความรู้สึกที่ดีให้พ่อแม่แหม
ต้องตอบหรือเปล่าเออส่วนคนรัก
แฟนคู่สมรสคู่ชีวิตเนี่ยมาเป็นอันดับสองอยู่ที่ ร้อยละเจ็ดเออก็มากกว่าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วเขาบอกว่าถ้า จะให้ด้วยคำพูดเนี่ยก็คืออะไรเอ่อที่ที่จะให้ด้วยดอกกุหลาบนี่คือ หกสิบสี่จุดสองห้า อ่า ถ้าให้ด้วยคำพูดนี่ เจ็ดสิบสามจุดคือพูดเอา อืมมากกว่า เจ็ดสิบสามเยอะกว่า อีก เยอะ สุดก็ คือ

ก็บอกตรงๆไม่ต้องแบบไปอ้อมค้อมคุณแม่เดี๋ยวสมมติเราอยากได้กระเป๋าแต่ไปซื้อแบบ มันไม่โรแมนติกแอนจี้
ช็อกโกแลตคือฉันไม่แดกฉันไม่กินอย่างเงี้ยคุณแม่ครูขอโท
โอ้โฮไม่ต้องเลือกวันหรอกคุณรองเขามูลคดีได้รับเลือกว่าเป็นคู่รักต้นแบบนะฮะ
คุณรักวัยรุ่นนั้นคือคุณตูนคุณก้อย
แล้วถ้าเขาถามว่าการให้เกียรติกันเนี่ยทุกคนก็ยังให้ความสำคัญอยู่
แล้วเขาบอกว่าถ้าหากว่านี่พี่รองนะฮะพี่รองกับพี่ทุมเราเรียกพี่
เราเรียกพี่ก็จะเป็นคู่รักต้นแบบนะฮะ
เพราะว่ามีความรักที่ยั่งยืนแล้วก็ดูแล

ทำไมย้ายบ้านล่ะทำไมย้ายบ้านมาอยู่หลังเล็กลง
หนุ่มกัญชัยก็หยิกเอ๊ะหยิกฉันทำไม
สรุปเขาว่าเมื่อก่อนบ้านเขาอยู่ตรงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
ตรงที่แพงตอนนี้ตรงเรียบทางด่วน

คือบ้านหลังใหญ่นะไม่ใช่บ้านเล็กเขาบอก

ก็คือขายบ้านมารักษาเมียตัวเอง

เขาบอกว่าแต่ละวันทุกวันคืออยู่โรงพยาบาลนี้
ก็มีค่าใช้จ่ายตลอดเวลา ทุกวันมีค่า ใช้จ่าย ซุมก็เอ่อพี่รองก็ยังรับงานแสดง มีมีงานแสดงมีซิทคอมมีอะไรอยู่ตลอด อ๋อเหรอพี่
ความรักแท้ทำให้เราเห็น จริงๆแล้วก็ ไปหอมไปกอดไปคุยตลอดเลยแม้ว่าพี่ทุมจะตอบไม่ได้
ความรักเขาไม่ได้อยู่รูปแบบเดียวที่ต้องแบบ

ทำไมขายบ้านหลังเก่าคะนี่หนุ่มกัญชัยหยิกหนูใหญ่นะหยิกหยิกทำไม
ปุ๊บเขาบอกเขาขายเอามารักษาแม่แม่ทุมหมดเลย

ตอนกำลังมีกำลังทำงานหารายได้ก็ทุ่มแหละ

ไม่มีไม่มีฉันทุ่มให้ตัวเองนั่นแหละ

จริงเหรอเนี่ยเวลาพูดอะไรกับมดดำแบบนี้พี่ไม่แน่ใจ

แล้วก็นี่ผู้จัดการของพี่มด

จากห้องผู้ชายที่โล่งคอนโดที่โล่ง

พ่อฉันดูอยู่เธอพ่อ

แล้วก็สนามก๊อฟที่พ่อไปตีชอบเปิดข่าวใส่ไข่
น่ารักมากเลยอะ

แล้วพ่อก็บอกว่าเหมือนกับเจอลูกทุกวัน

วันที่หนุ่มกัญชัยมาพ่อคงฮึลูกฉันลูก
คือวันเกิดพ่อที่ผ่านมาพ่อรู้รู้อัตชีวประวัติ
อ๋อเราไม่ได้เจอกันเดือนเดือนหนึ่งเราเจอกันแป๊บเดียวเนี่ย
แต่พ่อรู้ทุกเรื่องเหมือนกัน เหมือนเขาเจอเราทุกวันผ่านข่าวใส่ไข่เนี่ย สวัสดีค่ะคุณสุชาติ สวัสดีค่ะคุณพ่อด้วย สนามก็เปิดว่ะ น่ารัก สุดท้ายสุดท้ายก็บอกว่าถ้าหากว่าคน
รักขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยจะบอกว่าไง เขาบอกว่า อุ้ยเอาค่ะ ขอให้ขอเถอะค่ะ เขาบอกว่า เขา ตอบว่า ถ้าไม่ต้องการก็จะปฏิเสธ ให้พี่ มดดำ
ตรงๆว่าไม่พร้อมและยังไม่ถึงเวลา อ้าวเธอถึงเวลาเธอก็ตอบไปสิว่าถึงเวลา มันจะมีไหม
เชิญใครก็จะไปห้ามเธอได้
บางคนก็บอกวันวาเลนไทยนี่คือวันสองวันที่แบบว่าคนจะเสียตัวกันเยอะที่สุด

ใช่ไงรอยกระทงกับวาเลนไทยเป็นวันที่คนรอเสียตัวจริงหรือไม่
รออะไรเออจริง เนาะ

พรุ่งนี้ที่ฉันหยุดหนึ่งวันค่ะประกาศเลยค่ะ
จริงเหรอ จะไปสวดมนต์ ปล่อยวาง ปล่อยวางเธอฉันรู้จักเขาว่าปล่อยวาง ไหว้แพะ
หลอดตก เอามาเอามา ใครคือเจ้าของหวย สามสิบ ล้าน ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เราเห็นข่าวกันน่ะ
สิ้นเดือนนี้รู้แน่นอนค่ะตอนนี้ต้องบอกเลยเมื่อวานเรายังแบบขึ้นศาลขึ้นอะไรกันอยู่เลยนะคะ
วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อประชุมมตินะคะติดตามความคืบหน้า
ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
จนตอนนี้ได้หลักฐานมาพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าใครนั้นเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงแล้วล่ะค่ะ

อืมแต่ว่า อย่างนี้ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ อะไรคือข้อ พิสูจน์ อุบไว้
เนื่องจากว่าจะต้องรวบรวมหลักฐานให้ครบครอบคลุมชัดเจนมากกว่านี้ก่อน
โดยภายในสิ้นเดือนนี้จะสามารถสรุปผลได้ว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
และผู้ที่โกหกสร้างพยานหลักฐานเท็จก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ

แต่จากข้อมูลทราบว่ายังไม่พบว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับขบวนการ
เป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่มีความเชื่อว่าฝ่ายของตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของตัวจริง
ก็เลยเข้าไปมีส่วนร่วมในขบวนการกับเขากลายเป็นว่าคนพวกนั้นมีความผิดอีก

แม่ค้าพวกที่พยานทั้งหลายทนายทนาย
คือบางทีเข้าใจว่าฝ่ายตัวเองถูกต้องก็พูดออกไปพูดออกไป
กลายเป็นว่าเข้าไปร่วมขบวนการกับเขาก็มีความผิดไปด้วย
นะคะ ใจว่าจะมีตัวละครใหม่เพิ่ม

เมืองมายาไลฟ์นะคือเปลี่ยนตลอดทุกฉากว่า

แล้วที่สำคัญท่าของคุณครูฉันชอบมาก
แล้วนะอยู่ คุณครู คุณครูทำอย่างนี้เธอ
บอกว่าวันนี้ตำรวจค่อนข้างจะมั่นใจแล้ว
สักพักบอกใครเชียร์ตำรวจเตรียมเป็นหมา

มันมันแข่งกันแบบไม่มีที่สิ้นสุดจริง

เราอาจจะแบบช็อกไปเลยก็ได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร

สำหรับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ถ้าผิดจริงต้องถูกดำเนินคดีด้วย
รวมทั้งที่ไป เป็นพยง พยานแต่ละ แต่ละ ฝั่งเลยนะเพราะมันอลเวงหมด เลยหมดเลยโดนสิ ก็แจ้งความเท็จไง
ทั้งสองฝั่งมีพยานที่รู้ที่เห็นทั้งสองฝั่ง

ต้องบอกว่าคดีนี้คล้ายกับคดีของครูจอมทรัพย์เหมือนกันนะ

ศกาลตรุษจีนเขาเริ่มกันตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์แล้วคุณรู้ไหม

พันธ์เนี่ยถ้าสมมติจะเอาตามจริงจริงเนี่ย
กุมภาเนี่ยเป็นวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์

คือพระรหัสบดีที่สิบห้ากุมภาพันธ์

แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีไหว้ไฉสิงเอี๊ยะกันอีก

เทพเจ้าโชคลาภเนี่ยตอนห้าทุ่มจนถึงเที่ยงคืน

จะรับเจ้ากันอีกทีคือวันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์

ก็คือพี่คิดดูว่าถ้าสมมุติเราจะไหว้อย่างถูกต้องเนี่ย

เราจะต้องจัดของไหว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไหว้กันที่สิบห้า สิบหกนะฮะ

อันนี้คือตามประเพณีจีนที่แบบไม่ต้องไม่ต้องคิดกันเยอะ

ตลาดสดเนี่ยกลับมาคึกคักวันจ่ายตรุษจีนนะฮะ

เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ต้องยอมรับว่า

ราคาผืดผลทางการเกษตรก็ไม่ค่อยดี

ก่อนถึงวันจ่ายคือพรุ่งนี้เป็นวันจ่ายเนาะ

ผู้สื่อข่าวก็ไปดูตลาดสดเทศบาลสอง

บลตลาดหลวงที่เมืองอ่างทองเนี่ย
ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนเขาเริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้ว

รวมทั้งสินค้ากงเต็ก
สินค้ากงเต็กนี่เขาบอกว่าเป็นการวัดวัดฐานะในความร่ำรวย
เจ้าสัวเขาก็จะสั่งทำพิเศษถูกไหม

คือคนอย่างพวกเราก็ปกติทั่วไปนะมีหลากหลายรูปแบบ
ทุกวันนี้เราไฮไลท์จริงของสินค้ากงเต็กเนี่ย

มีแบรนด์เนม luxury แบรนด์เนมเยอะแยะไปหมดเลย
ราคาปีนี้ไปเช็คเนี่ยเขาบอกไม่ค่อยต่างจากเดิมสักเท่าไหร่
นี่รถคันเล็กเลยคันเท่าจริงหรือเปล่า

ปีนี้จะต้องไปดูว่านาฬิกาจะมียี่ห้ออะไรบ้าง

นาฬิกาเนี่ยจะมียี่ห้ออะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน

ประสุทธิ์ชัยนาธเนี่ยก็ได้ทำการสุ่มตรวจการปนเปื้อนของสารตกค้างในอาหาร

แล้วก็รวมทั้งอาหารทะเลนะฮะรวมถึงคุมเข้มด้วยปีนี้
เรื่องราคาสินค้าที่ใช้ในการไหว้เจ้า
ไม่มีการอาศัยช่วงเวลาสร้างกำไรห้ามสร้างกำไรก็บอกเลย
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอย
ประจวบคิริขันเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะบริเวณตลาดชัดชัย
จากการสอบถามผู้ประกอบการยอมรับว่า
การค้าขายในเทศกาลตรุษจีนปีนี้

อีกทั้งเครื่องเส้นไหวกระดาษเงินกระดาษทองขนมชิ้นต่างเนี่ย
หากรับมาจำนวนมากเกินเนี่ยอาจจะทำให้สินค้าเนี่ย ขาย ไม่หมดขายไม่ หมด

ไปที่อีสานอีสานคนไทยเชื้อสายจีนไม่ใช่ว่าน้อยนะเยอะ
โดยเฉพาะที่การาศิลป์เนี่ยเขาบอกบรรยากาศคึกคักประชาชน
เริ่มทยอยซื้อเครื่องไหว้เจ้าแล้วก็บรรพบรุษ
ซึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยมปีนี้ก็คือกงเต็ก
กงเต็กสินค้ากงเต็กพวกนี้ประเภทหีบสมบัติ

ปีนี้สินค้ากงเต็กมีมาใหม่คือรถสกุตเตอร์
มีรถสกุตเตอร์

สกุตเตอร์แล้วไม่สกุตเตอร์โซราเซล

เป็นสกุตเตอร์โซราเซล
เครื่องใช้ ไฟฟ้าชนิด ต่างๆนะฮะ มาจาก ไหน
เขาเชื่อว่าถ้าสมมุติเผาไปให้บรรพบรุษแล้ว
บรรพบรุษก็จะได้รับแล้วก็จะเอาสคุตเตอร์
เอานั้นไปได้ใช้งานบนสวรรค์

บางทีเห็นไหมเราพูดกับตัวตัวฉันเองฉันกระเป๋า
ตั้งแต่ผงตายอะไรปู่ตายอะไรก็เผา

คืนนี้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
บางทีวิญญาณเขามาขอบคุณเองเลยนะ
วิญญาณบางทีสั่งลูกสั่งหลานว่า
อยากจะได้อะไรสั่งสั่งสั่ง อืมมาเข้า

อ๋อเหรอ บ้านประตูไม่มี
หรือแม้กระทั่งการเผาเนี่ยทำไมเขาถึงห้ามพลิก

แล้วก็ถึงจะเผาของตามไป มีกฎ กติกามากมายเหมือนกัน ของตามไป อืม

เขาบอกว่า จงอาง เป็นสามสี

วดงูเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูกันฮะ

กลับมากันฮะต้องอ่านข่าวงูวันละนิดจิตแจ่มใส

มีทุกวัน ข่าวนี้ต้องมดดำ
มาก ไหนมาซิมา แม่มามีข่าวงูจริงนะจะมีงู
พี่มดชอบงู หล่อนน่ะตั้งใจให้ฉันอ่านข่าวงู ไม่ได้ตั้งใจคุณแม่

คือเรากำลังคิดว่าถ้าวันหนึ่งงูอยู่บนหัวแองจี้ขึ้นมาเนี่ย

เขาคงวิ่งกันหมดแล้วว่าตรงเนี้ย ไม่ได้หรอก แองจี้เด็กกินงูอะ
พบงูจงอางสามสีขนาดใหญ่ซุกบริเวณบ้านพักคนงานกรีดยางเนี่ยนะฮะ

คือเลื้อยมาจากเขาคอกช้างเป็นประจำทุกปี
ไม่กล้าเรียกกู้ภัย มาจับฮะ เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่าอะไรรู้ไหมตัวใหญ่ขนาดนี้เกล็ดสวยขนาดนี้ดู เกล็ดมันดิ ยัง
ชาวบ้านไม่กล้าเรียกกู้ภัยเพราะชาวบ้านที่กรีดยางชื่อว่ามาแล้วมาแล้ว

จุดธูปก่อน เดี๋ยวไปเรียกกู้ภัยมาจับปุ๊บเดี๋ยวโชคลาภจะหาย
เลิศไหมล่ะ คือเรื่องนี้เกิดขึ้นวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะฮะ ชอบ
มีรายงานว่าชาวบ้านเนี่ยแห่ไปดูงูจงอาง
ซึ่งมันมีพิษด้วยทั้งงูจงอางเนี่ยที่บ้านพักคนงานกรีดยาง
บ้านคอกช้างคือเมื่อวานนี้แหละหมู่หกนะฮะที่จังหวัดกระบี่
ซึ่งกำลังนอนขดอยู่ใต้กรองกระเบื้อง
โดยงูจงอางตัวนี้มีความพิเศษคือขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่าสาม

ลายมันทำไมมันลึกชัดขนาดนั้นน่ะ เหมือนกระเบื้องเลยเนอ
อายุเยอะมากแบบลายชัด แต่ไม่กล้ารบกวนไม่กล้ารบกวน
งูก็ไม่ออกมาเพราะเขาถือว่างูเนี่ยมาให้โชคให้ลา
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว และที่สำคัญเนี่ยมี

มีสามสีทั้งสีขาวคุณดูนะสีดำ ท้องสีขาว
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ยินเสียงสุนัขเห่าที่บริเวณบ้านพักคนงานในสวนยาง

งูจงอางเนี่ยขนาดใหญ่ความยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตร
น้ำหนักงูพี่คิดดูแล้วกัน สิบถึงสิบห้า กิโล

นอนอยู่ใกล้กับโรงเก็บยางทั้ง
ลักษณะมีแตกต่างจากงูจงอางทั่วไปคือมีสามสี
ส่วนหัวเนี่ยมีสิทธิ์นั่นไงทูบมาแล้ว
มาแล้ว นะฮะ หัวเนี่ยมีสีเหลืองทอง น้ำแดงด้วย
นี่คือไม่ได้ออกมา คอเนี่ยสีขาวดำ
ส่วนลำตัวเนี่ยสีเขียวอมเทา
ชาวบ้านในระแวกดังกล่าวมีความเชื่อว่าเรื่อง

เรื่องทวดงูที่จะต้องเลื้อยมาจากเขาคอกช้างเป็นประจำทุกปี

พอถึงเวลากำหนดเนี่ยทวดงูตัวนี้ก็จะเลื้อยขึ้นเขาคอกช้างไปเอง อย่าเดี๋ยวเขาก็กลับ
ไปจับเขานี่คือความเชื่อ ไม่ทำร้ายใครด้วย
หากใครลบหลู่หากใครลบหลู่งูตัวนี้ ก็จะเกิดอันตราย
ที่ผ่านมามีชาวบ้านรายหนึ่งพบแล้วก็พยายามเรียกว่าพยายามตีอะ
พยายามตีผ่านไปไม่กี่วันเกิดอุบัติเหตุถูกเลื่อยยนนะฮะตัดมือเกือบขาด
คือพยายามจะไปทำร้ายเขาอยู่ดีก็เกิดอุบัติเหตุ
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นทวดงู
ถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะเลื้อยลงมาแล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับไปเป็นอย่างนี้
มีเรื่องเล่ามาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้ว
หลังจากงูลงมามุดอยู่ใต้กระเบื้องเนี่ยก็มีการไปถูตามตัวงูนิดนึง
เดี๋ยวพลาดถูหน่อย
นะแล้วก็พบว่าเกร็ดของงูเนี่ยนุ่มมาก

นุ่มมากบางคนรูปแล้วอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว

แต่ชาวบ้านก็บอกว่าพยายามนักข่าวพยายามถาม
เลขอะไรไปเห็นเลขอะไรจากงู

Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย

รูปกันเอาเองอย่างนี้นะ สิบสี่สิบห้า สิบห้า

แล้วอันนี้แบบไม่สามารถเห็นได้ด้วยว่า

ใหญ่มากให้โชค
แต่แบบน่าจะอายุเยอะเลยอะ

ก็เขาบอกเลยบอกว่าเป็นประจำไม่ใช่เรื่องแปลก

เห่างูจงอางทางใต้นี่ชุกชุมอยู่แล้วนี่

เพิ่งได้ยินนี่แหละค่ะ มีแต่โรคหอบอะเคยได้ยิน
นี่แหละแมลงหอบเขาบอกว่ามันจะรักษาโรคหอบหืดได้
มันมีมายังไงคุณผู้ชมต้องฟัง
ก็โพสต์เรื่องราวนี้ขึ้นมาเป็นช่วงที่เกิดกระแสในโซเชียลนะคะ
หลังจากมีผู้นำแมลงหอบเนี่ยไอ้ตัวนี้นะคะมาขายกันมากมายเลย
แถมยังอ้างสรรพคุณว่าช่วยรักษาโรคหอบหืดได้อีก
ทำให้พ่อแม่และผู้ปกครองหลายคนก็หลงเชื่อนะคะ
แล้วก็ไปซื้อมาแล้วเอามาทำเป็นสร้อยให้ลูกเนี่ย
ห้อยเอาไว้ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบบาทด้วยกันนะคะ

ค่ะพี่แล้วก็มาใส่ไว้เชื่อว่า
การใส่ห้อยสร้อยอันนี้มันจะหายหอบ

ทั้งนี้เพจดังกล่าวก็ขอเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองเลยบอกว่า
แมลงนี้รักษาโรคหอบหืดไม่ได้นะคะ
แต่โรคนี้เป็นแล้วมันรักษาได้

ใช้ยาพ่นที่เป็นพวกในกลุ่มสเตียรอยด

หรือแม้กระทั่งกวาดบ้านถูบ้านกำจัดไรฝุ่นต่าง
แล้วก็ให้เด็กหัดออกไปออกกำลังกายบ้าง

ถูกต้องซึ่งทำให้การทำงานของปอดดีขึ้น
บางคนนี่เผลอว่าอาการดีขึ้นได้โดยที่แบบ

ซึ่งไอ้แมลงตัวนี้มันไม่ได้ช่วย

นี้มีราคาบางตัวเกือบ หนึ่งพัน บาท
สองร้อยแปด แปดร้อยพันหนึ่งกว่า

โจคนหนึ่งนะคะย่องไปขโมยของ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งก็โพสต์คลิปวิดีโอที่หัวขโมยหนุ่มคนนี้
ระบุว่ามีเหตุการณ์บุคคลแปลกหน้า
เป็นภาพวงจรปิดภายในร้านแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

เข้ามาขโมยของในร้านคือขโมยซองบุหรี่นั่นหยิบไปนะฮะ

เหตุเกิดวันที่สิบกุมภาประมาณตีสามแล้วก็กลับใจค่ะ
เดินกลับมาเดินกลับมาวางที่เดิม

แล้วก็ทิ้งข้อความว่าขอร้องทางร้านอย่าแจ้งความกับตำรวจเลยนะขอโทษ
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำอีก
เจ้าของร้านเปิดเผยว่าทางร้านไม่ได้ติดใจจะเอาความอะไร
ถือว่าคนร้ายได้ขอโทษแล้วนี่เอากลับมานะฮะ
แล้วก็ขอโทษแล้วก็เอ่อ
แล้วก็ขอโทษผ่านกล้องวงจรปิดที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ที่นำคลิปมาโพสต์ก็เพื่อเตือนสติกลุ่มรุ่นทั้งหลายว่า
อาจจะมีความคิดชั่ววูบที่จะทำความผิด
ขอให้กลับใจเพราะว่าอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้
ปัจจุบันนี้สถานที่ทุกที่นะฮะถนนหนทางแต่ละแห่งเนี้ย

ผม ขอล่ะครับ ผม แค่เห็นซอง บุหรี่ผมเลย แค่ไปดูขอล่ะ ผมแค่เห็น ซอง บุหรี่ผมเลย ไปดู
ผมขอโทษนะครับที่ทำแบบนี้แจ้งตำรวจนะครับ
ขอร้องผมจะไม่ทำอีกสัญญา
แต่ว่าสะกดสอไม่หันอากาศนอนหนูแล้วก็
ยอยักษ์สละอา อย่าแจ้งตำรวจเลยขอแล้วค่ะขอร้องเอาคิดได้ก็ยังดีกว่าคนคิดไม่ได้
ที่มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกเจอเจองูปุ๊บเก้าดอกเก้าดอก

แต่นี่เขาเหนือกว่าเก้าดอกเขาเป็นรูปงูกันแล้ว
ไม่เจ็ดก็เลขเก้าไม่เจ็ด

เยอะมากแล้วด่าคุณมดดำนะว่าอ้วนไหนไม่ถูก

แม่พี่ตั๊กช่างทำผมเนี่ยฝากด่ามดดำ
วันนั้นไปซื้อตามหาทั้งตลาดเลย

บ้าฉันโอ้ยถ้าฉันรู้ว่าเลขอะไรนะฉันซื้อเองแล้ว

สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศก็หมดตัว

รอเลข รอเลขอยู่ได้ไงรอเลข
แองจี้แม่หล่อนตีเป็น
กลัวช่วงนี้กลัวความปลอดภัยของคุณแม่ไม่บอกแล้ว จากดีดี
เขาให้เดือนละล้าน

พี่เพชรจ้าเขาให้เมียเขาเยอะมาก นี่พ่อเขาตายไปแล้วพ่อเขาทิ้งสมบัติไว้เยอะๆเธอ พ่อ เขาเป็นเจ้าของ เขารวยมาแต่ไหน แต่ไร
ของคาซิโน เมื่อก่อนนี้อยู่ที่แบบว่าเมืองนอก ของคาซิโน ไม่ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่านิวเคลียร์เขา
เมื่อวานเราก็เพิ่งอ่านข่าวคุณเวียไปใช่ไม่เมื่อวานก็บอกว่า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

จริงเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรคือเราก็เรื่อยเพราะว่าเราเองก็พยายามทำหน้าที่ของ
เราให้ดีที่สุดนะคะเราก็เลยอยู่ในที่ที่สว่างคนก็
จะได้มองเห็นว่าเราเนี่ยทำอะไรบ้างไม่ได้ปิดปิดบัง
ซ่อนไงถูกไหมมีผลงานอะไร
ว่ากันไปก็จะพยายามตั้งใจทำงานเป็นหลัก
เรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวก็อยู่ที่ว่าเราว่างเราอะไรก็ว่ากันไป
วาเลนไทยปีนี้จริงก็ถามเขานะคะ
ว่าไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าที่ไปถามเขาเลยว่าเขาอยากได้อะไร
แต่ว่าเราอยากรู้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากได้อะไร

แต่เราก็พยายามนึกแหละว่า
ในวันวาเลนไทยเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของผู้หญิง
เราก็จะพยายามดูว่าอะไรที่เหมาะสมกับเขา
สำหรับเราให้ความสำคัญกับวันวาเลนไทยไหม
จริงผมให้ความสำคัญกับทุกวัน
ส่วนคิวดินเนอร์ถ้าว่างก็จะไป
แต่จริงคิววันที่สิบสี่

แต่ของขวัญก็ต้องมีให้เขานั่นแหละค่ะ
อืม ฮ่า
ถอนหายใจแรงนี่คืออิจฉาเขา ค่ะ ใช่

รถเมย์เคยได้ของขวัญอะไรที่เด็ดสุดวันวาเลนไทย

จริงเหรอ
ปี มันคืออดีต รถเมย์คะ เขาก็จะ

มันเป็นอดีตเขาก็ไม่อยากจะจำ เราไม่มีสิทธิ์มาถามหรอกเราเคยได้ของขวัญอะไร

ถามพี่เหมียวดีกว่าว่า ไม่ใช่แต่ว่าจำไม่ได้จริง

คุณแม่มาได้ มาด้วยความเจ็บปวดเธอ

แม่ม้าได้เยอะที่สุด ได้อะไร แต่งงานแล้วยิ่งไม่มี

อันนี้แหละแต่งงานไปแล้วนับวันยิ่งหวานขึ้นหวานขึ้น

คือดีกีความหวานทั้งคู่เนี่ยแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนเออเนี่ย
ถ้าสมมุติจะดูว่าคู่ไหนอยู่กันเป็นเพื่อนคืออย่างนี้

คือเขาทำเซอร์ไพรส์ด้วยการมอบเงินค่าขนมให้เดือนละสามหมื่นบาททุกเดือนด้วยนะ
เนื่องในโอกาสครบรอบฉลองแต่งงานหนึ่งปีเนี่ยนอกเหนือจากนั้น
ยังต้องมีเงินเดือนละเป็นล้านเพื่อ support เมียว่ะ
ไม่ต้องไปหาแฟนไฮโซแล้วถ้ามุติได้ผัวอย่างนี้ก็โอเคแล้วเนาะ

หล่อมากหุ่นดีปังปัง

เพื่อให้เขารู้ว่าเออเราเองห่วงเขาทุกเดือนนะ

ก็คือว่าสำหรับค่าซื้อกระโปรงกระเป๋าซื้อนู่น

ต้องบอกว่าก่อนในอดีตตัวเองทำงานหนักมาก
คบกันห้าปีแรกไม่เคยพาเขาไปไหนเลย
นัดกันแล้วพอมีงานแทรกก็ต้องยกเลิกนัดกับนิวเคลียร์

นี่ถามว่าหลายคนก็ไม่รู้ว่า
จริงแล้วเพชรจ้าเขาเป็นดีเจเอ็มซีอีเวนต์เนี่ยนะฮะ

แล้วก็เขาทำผลิตภัณฑ์รักษารถยนต์อยู่ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยสิบสามสาขา
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางคือ
เดือนนึงเนี่ยจะต้องหาให้ได้เงินเป็นล้าน

จ้าจะต้องหาเงินได้เป็นล้านเพื่อดูแลครอบครัว
ส่วนเรื่องลูกหลายคนถามว่าอยู่กันมาตั้งนานแล้ว
ควรจะมีลูกเพราะนิวเคลียร์เองก็ยังเด็กอยู่น่าจะมีลูกง่าย
ขนาดรุ่นนี้ยังต้องไปทำกิ๊บเลยอะ
ไม่มีปกติอย่างนี้ ไม่ปกติก็บอกว่าจะพาไปหาคุณหมอ
เพื่อลุ้นการทำกิฟต์ครั้งนี้ทำกิฟต์ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะ

ถ้าไม่ติดก็ทำใจแล้วเพชรจ้าบอกว่าเราก็ทำไปเรื่อย
เหมือนซื้อลอตเตอรี่แหละมันจะถูกสามสิบล้าน ได้ยังไงอะซื้อครั้ง แรกเนาะ เดี๋ยววันหนึ่งก็มา เอง อืม
ก็คิดว่าลูกก็น่าจะพอกับการถูกหวย
คือตัวของเพชรจ้าเองเนี่ยคือคุณพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว คือเมื่อก่อนคุณพ่อเขาเป็นเจ้าของคาสิโนคาสิโนอะไรเงี้ยก็เรียกว่ามีเงินพอสมควร
มาเกานะถ้าหนูจำไม่ผิดเนี่ยมาเกาอะไรอย่างเงี้ยเป็นหุ้นส่วน
เขาเขารู้สึกไม่ใช่คนไทย ถ้าเป็นที่นั่นก็ เป็นหุ้นส่วน อะไรอย่างเงี้ยฮะ ว้าว นะเอาไปไป ลูกค้าเยอะอ่าส่วนคนนี้นะฮะ

แล้วไปทริปทะเลพม่านี่ก็เดือดมากแหมไม่เดือดเท่าเธอหรอกหันไปแซวนักข่าวนะฮะ
ถามว่าคนแซวเยอะไหมก็มีบ้างค่ะเรื่องแฟชั่นเซ็กซี่ก็ขอพักก่อนทำธุรกิจดีกว่า

ไปฟังนะคะว่าตอนนี้เพื่อนในกลุ่มคือเมย์กับหนิงเนี่ย

คือเมย์รู้ว่าเขางอนกันนะ
แต่ว่าไอ้ดีเทลที่ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอันนี้ไม่รู้จริง

คือแบบงอนกันบ้าง
เมย์เองก็ ไม่ค่อยได้จำหรอกวันเกิดเพื่อน

ไม่รู้ว่าแบบงอนกันเรื่องนี้หรือเปล่านะ

ก็ไปถามดูก็จริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอก

พี่หนิงก็เป็นคนขี้ง่อน
ส่วนครีมก็เป็นคนที่แบบขี้ลืมหรือเปล่า

แต่ว่าไม่ได้คุยในเรื่องนี้ในไลน์กรุ๊ปนะคะ
ตอนนี้คุยทุกคนคุยกันแต่เรื่องเมย์

แล้วหลังจากนั้นพอมีข่าวคุณแม่ก็ไปเจอ

เขารู้ว่าเขาไม่อธิบายให้พี่ฟังหรอกอธิบายให้พี่

Birthday อะไรก็ รอรออ่าโอเคเดี๋ยวไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็หาย ลืม
เอาไปช่วงหน้าค่ะมีข่าวน้องปีใหม่กับแม่แอฟมาฝากด้วยนะคะ

ค่ะอยากให้ดูอันนี้

คุณแอฟเนี่ยเป็นคนที่สอนลูกได้น่ารักมาก
ไปงานไปงานค็อกเทลงานหนึ่งนะคะ
คุณแม่สอนเวลารับประทานอาหารจะต้องนั่งที่โต๊ะ

ปรากฏว่าไปงานค็อกเทลไม่มีโต๊ะแต่ปีใหม่ต้องนั่งทานค่ะ

เมื่อลูกยืนยันว่าแม่สอนว่าทานข้าวต้องนั่ง

แล้วมีคุณอ้อมคุณอ้อมเข้าไปเข้าไปเม้นว่า
คำใหญ่มากค่ะคุณแม่คุณแม่บอกว่าค่ะ ต้องใหญ่หน่อยค่ะจะได้หมดเร็ว ๆใช่ น่ารักอะปีใหม่อะดูสิ เมื่อยแล้วมีความเมื่อย
แต่คุณไอแอฟเป็นผู้หญิงเรียบร้อย รอแล้วพูดเพราะปีใหม่ไหว้สวยมาก กระพริบตายังช้าเลย เคยเห็นนางกระพริบตาไหม เคยเห็นไหมเคยไปเนปาลกับนางรอบนึงอะ นางกระพริบตาเอ้ยฉันบอกโอ้โหตายฮะชีวิตนางคือนาง นางค่อยๆเนิบๆจริงๆเนาะ แต่เขา ค่อย เขาเล่นละครเป็นแบบแรงๆเขาก็เล่นดีนะเธอที่เขาเล่นกับใครอะที่พี่อ้ำเอออ้ำอธิชาติโอ้โหมันมากเลยอะ กระพริบตายังช้า
เป็นเป็นไอดอลแต่แต่ตอนนี้เป็นกลายเป็นไอดอลของผู้หญิงยุคใหม่นะ คนที่ strong ตอนที่ที่โอปอเล่าในในงานนิเทศอะโอปอโอปอปณิสราบอกว่าเออปอเขาชอบแต่งตัวโป๊ชอบเปิดใช่ไหมแล้วพี่แอฟเรียบร้อยพี่แอฟก็บอกว่าเอาเสื้อไหมจะเอาเสื้อให้ใส่หนาวไหมโอปอจะเอาเสื้อโอปอ โอปอไม่เคยรู้สึกตัวเองโป๊เท่านี้มาก่อนเลย ไปดูดิตลกมากเลย เสื้อพี่โอปอเขาต้องปาดอย่างนี้ เรา เป็นคนที่แต่งตัวไม่โป๊
ใส่สัก ทีอะ น้อยใช่ ไม่ ค่อยอืม อืม ตัว เรียบร้อย มากค่ะ ก็ ใส่แต่ก็ไม่ได้แบบจะไม่จะไม่นน ไม่นมอะไรอย่างงี้ไงนาง เรียบร้อย จริงของ จริง เออ
อันนี้เขาก็แต่งจริงเพราะว่ารักกันมันแน่นอน
ปลายปีนี้เขาบอกว่าแน่นอนนะคะรักกันมาสิบสามปี
ไม่อยากจะให้ไปโฟกัสกันเรื่องของสินสอดนะคะ ก็

เรือนหอเสร็จหรือยังสิบปีผ่านไปเนี่ย

ไปคอนเฟิร์มกันสักนิดนึงนะคะออกมาคอนเฟิร์มเรียบร้อย
สำหรับคุณบอยพีชเมเกอร์นะคะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดต
ถึงเรื่องของงานแต่งงานเนี่ยแหละบอกว่ามีแพลนเตรียมแต่งหวานใจ
คุณเจี๊ยบพิจิตราปลายปีนี้แน่นอนแล้ว
วันนั้นเนี่ยว่าที่เจ้าสาวเขาก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับ

คือตอนนี้กำลังหาวันลงตัวกับสถานที่
แล้วก็เช็คตัวเองว่าตรงกับวันที่เราว่างหรือเปล่า
จริงเราไม่มีเลิกกันเลยนะครับเอาเลิกสะดวก
ตอนคุณเจี๊ยบเองเขาก็อยากจะจัดวันธรรมดา
อย่างเช่นวันศุกร์อะไรทำนองนี้
แต่ที่คิดเอาไว้ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ
ปีนี้นี่คือชัวร์แล้วไม่มีการเลื่อนแน่นอนนะคะ
ถามว่าคบกันมากี่ปีแล้วสิบสามปีแล้ว
ที่ต้องแต่งปีนี้เพราะว่ากลัวพวกพี่สื่อจะไม่ถามแล้วไง
จริงเราก็อยากจะแต่งงานกันมาแล้วนะแต่ว่า
เพียงแต่มีหลายอย่างเข้ามาทั้งงานแล้วก็ธุรกิจก็เลย
จริงตอนนี้มันก็ยุ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ส่วนเรื่องสินสอดก็สบายที่ไม่ได้พูดก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้สนใจนะคะ
แต่การสร้างครอบครัวคือสิ่งสำคัญมากกว่า
จะแต่งจะแต่งเสร็จแล้วตอนนั้นเปิดร้านอาหารตรงนี้ตรงนี้
ไฟไหม้ไง อยู่ดีก็ต้องมี ไฟไหม้ตึก ต้องไปชดใช้ สามสิบ ล้านไง ไฟไหม้ตึกเลย ร้านเขา
ก็อยู่ดีก็กลายเป็นคนที่ต้องมีหนี้สินสามสิบล้าน

จำได้ไหมล่ะ วันพอวันรุ่งขึ้นก็ไปหูไม่เหลือเลย
ไม่เหลืออะไรเลย บอยเป็นคนมีงานเยอะมากนะ ก็นี่ไงก็ต้อง
ส่งแบงค์อะก็ต้องส่งแบงค์เนี่ย
อยู่ดีนอกจากไฟไหม้ตึกนอกจากธุรกิจจะเสียหายหมดแล้วจะต้องชดใช้
ร้านข้างๆด้วย ร้านข้างๆด้วย ก็เขาว่าอย่างนั้นสรุปแล้วคือก็ต้องชดใช้จะแต่งจะแต่งก็ มันเกิดจากร้านเขา นี่ไงเอาแต่ปีนี้แน่นอนปลายปีนี้ปลายปีนี้แน่นอนนะคะ คืนนี้มูขั้นเทพของเราจะพาไปไหว้พระรับตรุษจีนเขาบอกเป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะกับการแก้ปีชงที่สุดนะฮะ
ให้โชคดีรับทรัพย์ปังเลยประเดิมด้วย
ลานหญิงหยางเนี่ยรับพลังฟ้าดิน
ที่สร้างความเหลือเชื่อตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะแล้ว
ก็จากนั้นจัดเต็มด้วยพิธีศักดิ์สิทธิ์

เรื่องความรักก็ไม่มีพลาดนะคุณ

เทพเจ้าโชคราบชัยสิงเอี๊ยะ

เพราะอะไรคืนนี้กลับมาเจอกันสี่ทุ่มตรง

ห้ามคนนินทาว่าร้ายรับหลัง
ไม่ทันแล้วล่ะเราจะไปนินทาคนเขาเยอะวัน

หล่อนจะต้องไปไหว้ หนูไปไหว้มาแล้วหนูไปดารักไงหนูไปมาแล้ว อ๋อเหรอ
ไม่มีใครนินทาหนูเลยด่าทุก วันนี้นอกจากคอนเทนต์

แล้วก็มีเรื่องกระดาษไงที่สี่จุดศูนย์ที่ต้องมีรถเบนท์แล้วก็
ที่ว่าเผาลืมเผาประตูไป
ยังไง วิธีการที่ถูกต้องเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามได้ในมูไน คืนนี้กี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบ

สวัสดีค่ะพรุ่งนี้วาเลนไทยนะคะ